มีคุณแม่วัยห้าสิบสามปีเขาไปแจ้งความว่าลูกสาวของเขา
อายุยี่สิบเก้าหายออกจากบ้านที่สกลนคร
สุดท้ายหายไปสิบวันไปเจออยู่เชียงใหม่นู่นฮะ
พอไปเจอหน้ากันบอกว่าหนูแค่อยากมาเที่ยวแค่นั้นเอง
แต่แม่นี่คือร้อนใจแทบบ้าเลยลูกหายไป
กล้องวงจรปิดจับภาพนางสาวสุพัตราปู่ทาอายุยี่สิบเก้าเอาไว้ได้
ที่เชียงใหม่ครับช่วงเย็นของวันที่สิบหกที่ผ่านมา
หลังจากนางสาวสุพัตราหายออกจากบ้านไปจากสกลนครสิบกว่าวันครับ
ภาพนี้ตำรวจสพช้างเผื่อจังหวัดเชียงใหม่ได้ตรวจสอบแล้ว
หลังจากตำรวจสนโชคชัยที่กรุงเทพประสานไป
ให้ติดตามน้องผู้หญิงคนนี้เพราะหายตัวไป
เนื่องจากว่าแม่ของเขาคือนางหนูเพียรปู่ทาอายุห้าสิบ
ซึ่งเป็นแม่ของนางสาวสุพัตราเดินทางมาจากสกลนครออกตามหาลูกสาว
ลูกสาวบอกว่าอยู่หอพักแถวลาดพร้าวกรุงเทพมาทำงานที่นี่
แต่ปรากฏว่าพอไปที่หอแล้วไม่เจอตัวแม่ก็ไปแจ้งว่าเป็นบุคคลศูนย์หาย
เพราะหายไปสิบกว่าวันแม่ร้อนใจมากไปแจ้งความที่สนโชคชัยนะครับ
หลังจากที่ตำรวจสนโชคชัยประสานไปยังตำรวจสพช้างเผือก
จนทราบว่านางสาวสุพัตรานั้นไปเคลื่อนไหวอยู่ที่เชียงใหม่
ก็เลยประสานให้แม่กับญาติเดินทางไปที่เชียงใหม่พร้อมกัน
จนไปเจอเนี่ยครับเจอหน้ากันกอดกันแบบนี้เลยฮะ ร่ำไห้ได้เจอหน้าลูกแล้ว ร้องไห้เลยนะ
ลูกก็ร้องแม่ก็ร้องเบื้องต้นคุณแม่บอกว่า
หลังจากลูกสาวหายไปสิบวันขาดการติดต่อ
ก็รู้สึกว่ากังวลว่าจะไม่ปลอดภัยก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจ
หลังจากพูดคุยกันกับลูกสาวแล้วลูกสาวบอกว่า
หนูแค่ต้องการมาเที่ยวพักผ่อนแต่หนูเนี่ยไม่ได้บอกครอบครัว
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเขาต้องการหนีอะไรมาหรือเปล่าหรือมีปัญหาอะไรในใจหรือเปล่า
หนีมาแบบนี้นะแค่มาเที่ยวตอนนี้ลูกสาวก็กลับบ้านที่
สกลนครกับคุณแม่แล้วก็ญาติเรียบร้อยแล้วนะฮะมีปัญหาอะไรก็คุยกันเนาะ